อื่นล่ะนอกจากคุณมิลลินี่ล่ะเขาออกมาเคลื่อนไหวกันหรือยัง
วันนี้เดี๋ยวเราจะไล่เรียงเลยนะครับตลอดทั้งวันนี้นะฮะ
ดาราที่เหลืออีกสิบเอ็ดคนนะครับบางคนก็ออกมาเคลื่อนไหวบ้างแล้วครับ
คนแรกครับคุณปุ้ยพี่มนต์วันฮะพิธีกรชื่อดังครับ
ออกมาโพสต์ว่าทุกวันนี้แค่จะบอกความรู้สึกตัวเอง
ได้หรือเปล่า แล้วคุณตั๊กสิริพรบ้างคุณตั๊กสิริพรโพสต์บอกว่า
เราเป็นคนเราต้องพูดพูดเพื่อคนที่เขาลำบากกว่าเรา
ดิฉันเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เป็นคนก็เท่านั้นเอง
ส่วนพิธีกรชื่อดังคุณมดดำคชาภานะครับพูดผ่านรายการเมื่อเช้านี้บอกว่า
ต่อให้เรียกก็ไม่ไปเพราะคิดว่ายังไง
แล้วท้ายที่สุดคนที่ออกมาเรียกร้องก็ไม่ได้ฟ้องจริงหรอกนะฮะ
ขณะที่นักแสดงหนุ่มคุณเพชรกรุณพลสิฮะเปิดใจผ่านทีมข่าวบอกว่า
ครั้งนี้เพชรขอเอาจริงตั้งทีมทนายฟ้องกลับแล้ว
มองว่าเป็นการแสดงออกทางความคิดเห็นเป็นสิทธิและเสรีภาพ
ที่ประชาชนสามารถทำได้หากรัฐบาลดีจริงจะมีใคร
ใครกล้าติติงไหมอันนี้เป็นคำถามจากคุณเพชร
ก็เปิดใจนะฮะบอกว่าเขาเกิดมาจากประชาชน
มีกินมีใช้ก็เพราะประชาชน
ดังนั้นขออยู่เคียงข้างประชาชนเป็นปากเสียงให้ต่อไปครับ
จริงๆผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับกับกรณีที่ถูกยื่นรายชื่อให้ตรวจสอบเพราะผมมั่นใจในสิ่งที่ผมโพสต์ไปว่าไม่น่าจะเข้าข่ายพรบคอมพิวเตอร์และสิ่งที่ผมทำไปเจตนาของเราคือต้องการเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน เพราะว่าผมตระหนัก อยู่ตลอดเวลาว่า
ผมมีชื่อทุกวันนี้ได้เพราะประชาชนให้การสนับสนุนเพราะวันเพราะฉะนั้น วันนี้ประชาชนเขาเดือดร้อนเขาต้องการให้เราเป็นปากเป็นเสียงให้ ผมก็ขอเลือกที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนครับ ส่วนคุณหมากปรินคุณ
คิมเบอร์รี่นะครับรวมไปถึงยาย่าอุรัสยาแล้วก็คุณเอกชัย
ศรีวิชัยยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีนี้ต่อนะฮะ
อย่างไรก็ตามครับล่าสุดมาดูปฏิกิริยาจากทางตำรวจกันบ้าง
พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยกรณีที่นายสนทิยานเนี่ย นำรายชื่อศิลปินและนักแสดง
กว่ายี่สิบคนมาร้องทุกข์นะฮะขณะนี้ได้ส่งเรื่องดังกล่าว
ครับให้พนักงานสอบสวนในแต่ละพื้นที่แล้วโดยจะแบ่งเป็น
สองส่วนนะครับกรณีที่มีการกล่าวพาดพิงเฉพาะบุคคล และหาก
เข้าข่ายความผิดหมินประมาทด้วยการโฆษณาก็จะแจ้งให้ผู้
ที่ถูกกล่าวหาไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับบุคคลที่กล่าวหา ส่วน
ข้อหา อะไรก็ตามที่ตำรวจเนี่ยสามารถร้องทุกข์ได้เช่นความ
ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบ
คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะดำเนินคดีหากมีหลักฐานชัดเจนโดย
ตอนนี้ขณะนี้เนี่ยรายชื่อดารานะครับที่อยู่ในการพิจารณา
แล้วมีประมาณยี่สิบห้าคนนะ นะแต่ยังไม่ยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยจะ
ถูกดำเนินคดีหรือไม่ นะฮะท่านนี้เป็น ทางตำรวจที่ออก
มาแถลงนะครับไม่ใช่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะฮะ